น่าสนใจทีเดียวเพราะว่ามีการไปพบเสาเสมาโบราณแปดเหลี่ยม
ล้อมแท่นศิวลึง อายุเนี่ยเขาบอกว่านับพันปีทีเดียวนะครับ
อยู่กลางสวนแห่งนี้แหละฮะ
จุดที่พบเสาเสมาอยู่ในสวนของนายทงชัยคะโยธาอายุห้าสิบแปดปี
เขาอยู่บ้านเลขที่ หกสิบสอง หมู่ สี่ตะบนกุตาใกล้ตะบนสายนาวังอำเภอนาคู
หลังจากขุดพบนะครับชาวบ้านก็ฮือฮาแหละนะฮะเจอของแบบนี้ก็แห่มาดูกัน
ทงชัยเจ้าของสวนเล่าบอกว่าช่วงเช้าวันอังคารที่ผ่านมานะครับ
ขณะเอารถไถเนี่ยปรับพื้นที่ดินในสวนจะปลูกผัก นะฮะแล้วจู่ๆรถไถมันไปสะดุดกับก้อนหิน
พอลงไปดูอ้าวมันเป็นเสาขนาดใหญ่มีลักษณะคล้ายเสาโบราณ ก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านครับ
จากนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันขุด ขุดจนรู้ว่ามันคือเสาเสมาโบราณเก่าแก่
ก่อนหน้านี้นะครับเคยฝันว่ามีคนมาบอกว่าในพื้นที่เนี่ยนะมีเสาโบราณ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีจริงๆซึ่งถือเป็นเรื่องดีนะครับและเชื่อว่าจะให้โชคให้ลาบ
ด้านนายเจริญวิลาศรีเป็นผู้ใหญ่บ้านกุตะใกล้นี่แหละ
เล่าแบบนี้เล่าย้อนไปเยอะเลยคุณผู้ชมลองฟังดู
ที่ผ่านมานะครับได้ยินคนเท่าคนแก่เล่าบอกว่าบริเวณนี้นะเป็นแหล่งชุมชน
เป็นสถานที่ที่มีวัฒนธรรมเก่าแก่ ซึ่งประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่ โอ้โห คุณผู้ชมย้อนกลับไป
ปี นะฮะ ได้ขุดพบเสาศิวลึงเก่าแก่อายุร้อยปีนะครับหลายร้อยปีครับขออภัยฮะ
อายุหลายร้อยปี ตอนนั้นเจอมาแล้วครั้งหนึ่งนะจนกระทั่งล่าสุดนี่แหละมาพบเสาโบราณ
ผู้เชี่ยวชาญระบุบอกว่าเสาเสมาแปดเหลี่ยมเนี่ยมีอายุเก่าแก่อย่างน้อยแปดร้อยปีครับคราวนี้ นะฮะ
ก่อนหน้านี้วางล้อมแท่นศิวลึงไว้นะครับนับเป็นความโชคดีแล้วก็เป็นสิริมงคล
เดี๋ยวคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับจะนำขึ้นมาเก็บรักษาแล้วก็ประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบต่อไปครับ